คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธาน
ในการเชื่อมโยงข้าวหรือว่าหาตลาดโมเดิร์นเทรด

ซึ่งข้าวนี้ถือว่าเป็นข้าวที่น้ำตาลต่ำนะ
อันนี้มีประโยชน์กับคนที่เป็นโรคเบาหวาน
ใช่เขาเลยเรียกว่าเป็นข้าวสุขภาพเลยนะ
แน่นอนว่าจะทำให้เกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าวกขสี่สิบ
มีตลาดที่รองรับแน่นอนนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็เป็นประธานบันทึกลงนามข้อตกลงความร่วมมือ
เชื่อมโยงข้าวกขสี่สิบสาม รวมถึงผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวค่ะ
เป็นการผลักดันดำเนินนโยบายการผลิตและจำหน่ายข้าวคุณภาพ

โดยมีการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานข้าวกขสี่สิบสามอย่างครบวงจร
ตั้งแต่ต้นทางมาเลยนะ คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกขสี่สิบ

กลางทางก็คือผู้ประกอบการแปรรูปข้าว

การผลิตการแปรรูปและการตลาดให้ครบวงจรเลย

ใช่เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็มั่นใจได้เลยนะคะ
ว่ามีตลาดรับซื้อข้าวที่แน่นอน
ส่งเสริมให้มีการบริโภคข้าวพันธุ์นี้
รวมถึงผลิตน้ำนมข้าวที่ใช้วัตถุดิบของไทย
ให้กับผู้บริโภคในวงที่กว้างมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็มุ่งหวังที่จะต้องเสริมสร้างข้าวพันธุ์ใหม่นี้ให้ ให้มีตลาดรองรับให้ได้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแต่จำนวนน้อยนี้ไปก่อน
สอดคล้องกับเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้ในระยะแรกปีแรก

วันนี้เราก็ไม่ได้ให้หมายความให้ใครมาได้อยู่ตรงนี้
เราก็เอาสากรเราก็วิสาหกิจชุมชนต่างมา
ได้รับความมือจากภาคเอกชนนะครับ
หลายบริษัทด้วยกันที่เข้ามาร่วมกันตรงนี้
ผมถือว่านี่เราทำเรื่องแก้ปัญหาเรื่องข้าวครบวงจร
คือตั้งแต่ต้นทางคือการผลิต
มาถึงการแปรรูปและมาถึงการตลาด
นายกบอกด้วยนะบอกว่าสิ่งที่ทำตอนนี้อาจจะไม่รวดเร็ว
แต่มีความยั่งยืนต่างจากอดีต

แล้วนายกบอกด้วยบอกว่าพืชทุกชนิดแหละ
ถ้าไม่เกิดปัญหาผลผลิตล้นตลาดเนี่ย
รัฐบาลก็ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งเลยนะคะ
คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการโดยใช้ตลาดนำ คือดูตลาดนะเพื่อจะรองรับผลิตภัณฑ์และก็สินค้าจากพี่น้องเกษตรกรให้ได้นะครับ ใช่ ค่ะ ส่วนข้าวกขสี่สิบสามเนี่ยนะคะ จุดเด่นเลยคุณผู้ชมข้าวน้ำตาลต่ำใครที่รักสุขภาพหรือ
คนที่เป็นโรคเบาหวานก็สามารถทานข้าวนี้ได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ
จะขายราคา หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ

อันนี้เหมาะเลยใครแพ้นมวัวเนี่ย
ให้มาทานผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวแทน

มีแผนว่าจะออกตลาดเร็วนี้ด้วย
คือเขาบอกว่านอกจากคนที่อยากจะสุขภาพดีแล้ว

อาจจะเปลี่ยนมาทานข้าวสายพันธุ์นี้กัน